My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ
ผมโจ๊กโซคูโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง
มาเร็วเร็วมาโหลดเร็ว รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบต.
เมื่อนั้นสมเด็จพระจักรี
องค์พระผู้มีที่เป็นใหญ่
ปกครองสวรรค์และเมืองชันฟ้า
เสด็จเหาะลงมาไม่ช้าอยู่ใหญ่
มาชมไทยรัฐอัดทีวี
องค์พระภูมิบอกว่าชอบใจ
รายการดีๆแล้วก็มีมาให้ชม
ช่างสุขอารมณ์ดีกว่าช่องไหน
ชมแล้วเพลิดเพลินและเจริญจิต
ไทยรัฐเป็นมิตรและก็คนทั่วไป

จริงๆครับสำหรับเจ้าเงาะป่าท่านนี้เนี่ยต้อนรับกัน
ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับโอ้โห ดี

ผัวเมียกันเหรอ ครับก็เป็นสา

สมมุติแล้วถ้าเรื่องจริงเอาไหม
ไม่เอา เอา

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความ
ครื้นเครงทางไทยรัฐทีวี
กับรายการอบตมหาสนุก

จังหวัดเพชรบุรี

เบาหวานขึ้นตาเลยครับผม

เพราะเป็นเมืองแห่งขนมหวาน

อบตนาพันสามอำเภอเมือง

เขาอยากมาที่นี่

ขอให้เธอโชคดีพ้นจาก
คนคนนี้ที่เธ
ไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อ
ความเสียใจฉันจะจ่ายเอง พี่โจ๊กโซคู อ้าว สวัสดีครับ

เอาละวันนี้คุณโจ๊กเคยมาเพชรบุรีไหม
เคยมาเพชรบุรีครับ โดยเฉพาะผ่านเนี่ยจะผ่านบ่อยเลยแหละ ก็พี่ๆบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อกไงเมืองขนมหวาน อ่าใช่เอามาขาย ต้องซื้อเลยใช่ไหม อันนี้รู้จักไหมข้างบ

ฉัน อ่าฮะ ชอบของหวานมาก

แต่มีคนรู้ไปชมกันครับ
แดนซ์กันซะลืมวัยเลยนะครับ

เห็นแค่นี้เนี่ยก็รู้แล้วว่า
อบตนี้เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความคลื้นเครง
กับอบตหน้าพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ที่นี่ครับมีเก้าหมู่บ้านเก้าร้อยสามสิบสามครัวเรือน
และมีประชากรรวมกว่า สี่พัน คน
ที่ตำบลนาพันสามเนี่ยเขาก็มีขนมหวานขึ้นชื่อมากมาย

เมืองนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องขนมหวาน

แต่ที่เด็ดที่สุดเนี่ยก็ต้องยกให้กับ
ขนมหม้อแกงบ้านทวีศรี

รสชาติหวานมันกลมกล่อมพอดิบพอดี
ส่วนวัตถุดิบครับก็จัดเต็มแบบเน้น

บอกเลยว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะครับ
วันหนึ่งเนี่ยผลิตได้สูงถึง สี่พัน ถาดเชียวล่ะครับ
โอ้โห อร่อย รสชาติดี ต้องหม้อแกง
บ้านทวีศรีเท่านั้น
เรื่องของขนมเนี่ยยังไม่หมด
เพราะที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนขนมหวาน
อีกหนึ่งเมนูที่ขอนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือ
ขนมต้มอบเทียนที่เขารับประกันด้านความอร่อย
จนต้องยกนิ้วกันเลยทีเดียว
ดูสิครับสีสันน่ากินน่ากิน

มีของหวานและก็ต้องมีของขาวครับ
นี่เลยไข่เค็มหน้าพันสาม
ไข่เค็มที่นี่ครับเขามีดีไม่ง้อเกลือเหมือนที่อื่นนะ
ที่นี่นะครับเคล็ดลับของเขาเนี่ยอยู่ที่ดินนี่เลยครับ
ดินนาเกลือที่แสนจะเค็มเค็ม
อิ่มจุใจกับของกินกันไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยวกันบ้างละ
มาถึงตำบลนาพันสามก็ต้องบอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆครับ
สองฝากฝั่งนะครับมีทิวทัศน์เป็นท้องนาเขียวชอุ่ม
ก็เลยทำให้มีบริการนั่งเกวียนแบบเก๋กู๊ด
ใครอยากจะนั่งเกวียนแบบนี้เนี่ยก็ติดต่อผ่านทางอบตนาพันสามได้เลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจัดให้
ถ้าหากยังไม่จุใจครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
แวะมาเที่ยวแบบวิถีไทยวิถีพุทธวิถีพอเพียง
ณตลาดน้ำนาพันสามที่ตั้งอยู่ในวัดนาพรม
มีทั้งอาหารหวานคาวครับขนมหวานเมืองเพชรต้น
ตำรับพื้นบ้านและตำรับชาววังให้ซื้อหาเลือกชม
บอกเลยว่าครบวงจรเลยล่ะครับ

ก็อย่าลืมแวะมาที่ตำบลนาพันสาม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ

บรรยากาศ อ้าวแล้วคุณลิงรู้ไหมมันคือขนมอะไรบ้าง สวยงามเลยนะเออเป็นไทยๆ รู้สิอันนี้ก็ต้องเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองอันนี้พอรู้ อันนี้หม้อแกง โอ้นี่ตอบเร็วมากเลยเนี่ย ครับผม
ที่นี่นอกจากขนมหวานแล้วเขาจะมีไข่เค็ม
ไข่เค็มที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะอะไรทราบไหมครับ

เพราะเอาไปตั้งวางไว้เฉยแล้วบอกเออเดี๋ยวมึงเค็มนะปุ๊บมันเค็มเลย เนี่ย

ต้องคนงมงายนะครับผมท่านผู้ชมครับ
อันนี้มันมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
ถูกต้องเพราะว่าเขาเอาไข่เค็มไปคลุกโคลนธรรมดาเลยโคลนของเขานี่เค็มมาแล้ว

โคนจากนาเกลือ คนไทยเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลย

นี่มาเป็นเกี่ยวกับกระเป๋าเสื้อผ้า
นี่ผ้าบาติก ผ้าบาติกคือผ้า

เขาเรียกทำเทียน เอาเทียนมาวาดเส้น สวยงามกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าคุณโจ๊ก

เมียโอ้โหเมียใช้ใบละโอ้โหแพงอะ ใช่
ท่านนายกบอกสนิทกับคุณ สองร้อย ขายแค่

เอาอย่างนี้ดีกว่าคนที่จะมาไขข้อข้องใจให้เรา
คนที่รู้เรื่องของเรามากกว่านี้ครับผม

ที่นี่เป็นแหล่งผลิตขนมหวาน ส่งออกมากที่สุด
ส่วนมากที่ออกไปทางทางเหนือทางอะไร ทิ้งทั้งนี้ทั้งหมด มาจากที่นี่ เออไม่รู้เรื่องเลยนี่คือเราส่ง นี่หลายคนไม่รู้นะฮะ
วันนี้มาทั้งทีท่านรองมีอะไรมาโชว์ไหม
มีครับหนังตะลุง หนัง ตะลุง หนังตะ อุ้ย

ในช่วงอบตขอโช
อบตขอโชว์

เขาขอนำศิลปะท้องถิ่นทางภาคใต้

มาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับ
แต่ที่พิเศษเนี่ย
คือนายหนังตัวจิ๋ววัยเก้าขวบคนนี้นี่แหละครับ
ที่เขาจะมาทั้งเชิดและภาคในเวลาเดียวกัน

เอาเป็นว่าเราไปชมความสามารถ
ของน้องคนนี้กันเลยดีกว่าครับ

ท่านทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายที่ได้มา
ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย
ขอเชิญท่านได้ทัศนา

นายชาวคณะนายพลสิทธิ์เฉิดชำนาญนะครับ

ตื่นเต้นที่จะได้เจอ

เสนาลิงเจอกับเสนาหน่วย

ดูสิใครจะรอฝากัน เอ
มาปรบมือปรบมือหน่อยนะเออ
ครับ นี่ พบ

หนังตะลุงนายพล

คุณตาเล่นหนังตะลุงอันนี้คุณแม่

ในอบตของท่านนี่มีอะไรดีๆ

ก็ถือว่าให้เก็บความน่ารักอันนี้ไว้นะเอา
ขอบคุณนะครับผม

มือ นายพลสิทธิ์เชิดชำนาญนะครับ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
ช่วงหน้าเราจะไปพบกับช่วงอบตขอปรุง
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีเนี่ย
เรามีโอกาสมาแวะชมเมืองเพชรบุรีกันครับ

และยังได้ทักทายพี่ป้าน้าอาที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีกันถึงบ้านเลยทีเดียวแม่

ภาพเนี่ยคมชัดไม่มีสะดุดแบบนี้
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังผู้ถ่ายทอดสัญญาณเพชรบุรีเคเบิลทีวีกันด้วยล่ะครับ
ในส่วนของเคเบิลเพชรบุรีเนี่ย

คืออำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เป็นส่วนของสัญญาภาพไทยรัฐเนี่ย

เพราะว่าได้รับคำชมมาจากลูกค้านะครับ
อยากดูไทยรัฐทีวีชัดๆได้ที่นี่

พี่ป้าน้าอาที่อยากชมไทยรัฐทีวีแบบคมชัด
ไร้สัญญาณกวนใจแบบนี้เนี่ย
ติดต่อได้ที่เพชรบุรีเคเบิ้ลทีวีกันได้เลยครับ
ไทยรัฐคมชัด เยี่ยม อบตมหา
สวัสดีครับ